มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง

ละครโปรงลางฮักออนซอนค่ะ จริงๆพระเอกเนี่ยเขาคือคุณกระทิงนะคะ แต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้
เพราะว่าพี่เอสุภาชัยตกหลุมรักหนึ่งในนักแสดงนั้น
เป็นพระเอกสุดหล่อด้วยจะเป็นใครไปชมคลิปเลยค่ะ
มาให้กำลังใจแฟน
เป็นพี่
ค่ะ
คุณผู้ชมนี่คือครูเต้ยนะคะ

โปรงลางฮักออนซอนค่ะนำแสดงโดยเด่นคุณ
กระทิงกับเด่นคุณเขาตัวใหญ่นะแม่

เขาเป็นหนึ่งในนักแสดงของละครเรื่องนี้นะคะ
ยังไงสิพี่เอสุภาชัยลงแต่รูปครูเต้ย
ชอบมาก โอ้โห แล้วดูสิสาวล้านลามาก
นะพี่เอใจแตกหรือเปล่าคะหนูไม่รู้เลยนะคะ
เรียกว่าแบบว่าไปเชียร์ติดขอบเวทีเลยค่ะคุณผู้ชม
หรือว่าตอนที่ร้องเพลงเนี่ยโอ้โหมีเต้นด้วย
เรียกว่าจัดเต็มจริงนะคะแล้วก็ในกองก็คือแซวเก่ง
หวานไม่ไหวคุณผู้ชมนะคะแต่ว่าสิ่งที่ทำให้พี่เอเสียอาการแบบสุด
เก็บทรงไม่อยู่คืออะไรไปชมคลิป
ค่ะ ทำไมมันเหมือนงาน wedding ไงก็ไม่รู้ว่า นี่คือถ่ายพรีเวดดิ้งเหรอคะ 君の。

になってしまえばき。